เอาล่ะช่วงนี้เราขอสลับให้คุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าในในวงการบันเทิง
แต่ว่าหลายคนก็ติดตามข่าวนี้
ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแพทย์กับคุณเบ้นเรสซิ่ง

แล้วมันก็เริ่มพีคขึ้นเนี่ยจังหวะที่
คุณเบ้นโพสต์ไอจีไง ใช่ว่า
เอาปืนมายงมายิงอะไรอย่างนี้นะ

แล้วก็มีการไปให้สัมภาษณ์รายการหนึ่งบอกว่าเขาอึดอัดทุกครั้งที่คุณแพทย์ไปให้สัมภาษณ์

ไม่มีโอกาสได้พูดอะไรเลยเขาไม่เป็นตัวเองต่างนานา

ตอนนี้บอกว่าเขาเหลือแค่สถานะคือแค่แม่ของน้องเรสซิ่งเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้ก็กลายเป็นประเด็นร้อนหลังจากที่เบนเรสซิ่งหรือว่าอัครกิจวรโรจน์เจริญเดช
ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเครียดมาก
รู้สึกเครียดตลอดที่ถูกกดดันเรื่องความสัมพันธ์กับแพทย์นับประพาตันตระกูล
เบ้นยังพูดเหมือนโบ้ยความผิดให้ฝ่ายหญิงที่ชอบให้สัมภาษณ์กับสื่อเรื่องดังกล่าว
โดยมองว่าทำให้ทำไมต้องเอาเรื่องในครอบครัวไปพูดกับคนอื่น
ทั้งที่เรื่องนี้ควรจะคุยกันแค่สองคนคือแพทย์กับเบนนะครับ
โดยแพทย์ถึงกับน้ำตาร่วงนะในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ที่มาจัดกับไทยรัฐทีวีทุกวันนะ
คือพอถูกถามถึงสารภาพล่าสุดกับเบนเลสซิ่ง
ตอบชัดว่าตอนนี้ขอทำหน้าที่แค่แม่ให้ดีที่สุดแค่นี้พอ
หลังจบรายการแพทย์ก็ออกมาเปิดใจนักข่าวคุณแจ๊กกะรีนก็ไปสัมภาษณ์ ค่ะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเคารพการตัดสินใจของฝ่ายชายนะ
ลดสถานะจากสามีภรรยาเหลือแค่คำว่าพ่อกับแม่ของลูกของน้องเรสซิ่งเท่านั้น
และขออนุญาตไม่ตอบเรื่องของเบ้นอีกเลยนะฮะเอาไปฟังเสียงของแพทนะครับ ถึงวันนี้เขาจะไม่ได้พูดกับแพทโดยตรง แต่พูดผ่านสื่อสักสักช่องทางหนึ่ง มันก็ดีแล้วมันก็
เป็นคำตอบให้แพทย์ได้แล้ว ตอนนี้ไม่เตรียมอะไรเลยก็คือ อย่างเดียวเลยตอนนี้ที่เหลืออยู่คือหน้าที่ ของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ คือสุดท้ายแล้ว เขาก็ยังเป็นพ่อของเลส แล้วแพทก็รู้ว่าเขาทำหน้าที่นี้ได้ดีมากๆ
หลังจากที่คุณแพทได้เปิดใจเรื่องนี้นะคะ ก็เนี่ยโพสต์ภาพคู่ตัวเองกับน้องเรซซิ่งน้องเนี่ยอยู่ในรถเข็นมีขาห้อยมาสองข้างนะคะ เขียนข้อความบอกว่ากำลังใจสำคัญเสมอ ติดแฮชแท็กแม่แพทขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแฮชแท็กแพทขอโทษที่ทำให้ใครบางคนต้องผิดหวัง แต่แพททำเต็มที่ในแบบของแพทแล้วอืม แฮชแท็กขอโทษที่ทำให้คน
หนึ่งรู้สึกแย่และไม่มีความสุข

ซึ่งชาวเน็ตดารานักแสดงเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจคุณแพทย์เยอะมากเลย

หลายคนเขาจับตามองที่สุดก็คือ
เบนซ์เรซซิ่งซึ่งเข้ามาคอมเมนต์ใน ไอ จี บอกว่าทำไมลูกเหลือครึ่งตัว เข้ามาคอมเมนต์ใน ไอ จี คุณแพทนะ จากนั้นก็มีแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าเบนซ์และอยากให้ขอโทษแพทบ้างก็เชียร์ให้เบนซ์และแพทเนี่ยกลับมาคืนดีกัน อืม

มันไม่เห็นส่วนด้านบนของน้องที่นอนอยู่
คือน้องนอนอยู่ในรถเห็นแต่ขาห้อย
แล้วเบ้นเขาไปคอมเมนต์ว่าทำไมลูกเหลือครึ่งตัว

เป็นภาพแบ็คกราวสีขาวแบบนี้คุณผู้ชม
ข้อความคือโพสต์นี้สำหรับคนที่ต้องการคอมเมนต์ด่า
เชิญระบายความในใจออกมากันให้เต็มที่เลยครับ

เอาเป็นว่าจริงแล้วนะเรื่องของคนสองคนเนี่ย
เราให้กำลังใจได้ แต่ว่า จะพูดว่ายังไงอะ ครับ
ถ้าเราจะไปบังคับให้เขาบอกต้องกลับไปรักกัน

คือสุดท้ายแล้วเรื่องของคนสองคนเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เชื่อว่าทั้งคุณแพ้และคุณเบ้นมีเหตุผลในสิ่งที่เขาสองคนรู้เท่านั้น
คืออยากให้ทุกคนอยู่ห่างอย่างห่วง
ให้กำลังใจกันเชียร์กันได้
แต่อย่าถึงขั้นต้องไปบีบบังคับให้ความสัมพันธ์ของคนสองคนจะต้องอยู่หรือไป

เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อนนะคะ
สุดท้ายเชื่อว่าสองคนก็ปวดใจทั้งคู่
เรสซิ่งจะเป็นคนที่ถูกผลกระทบที่สุด
แต่ให้เขาทำหน้าที่พ่อกับแม่ได้ต่อไปดีกว่า